แม้ว่าปีนี้นะครับจะมีปัญหาก็คือน้ำท่วมในสี่อำเภอริมแม่น้ำยมทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา
แต่ว่าทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นก็พยายามที่จะหน่วงน้ำ
นำน้ำเนี่ยเข้าไปยังพื้นที่แก้มลิงเพื่อป้องกัน
ชะลอไม่ให้น้ำนั้นท่วมพื้นที่ลุ่มด้านล่างของเจ้าพระยา

พื้นที่รุ่มริมแม่น้ำยมฝั่งซ้ายและฝั่งขวา
โดยเฉพาะอำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัย

และอำเภอพรมพิรามจังหวัดพิสุนุโลก

เป็นพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากเมื่อมวลน้ำที่ไหลมาจากภาคเหนือ
แต่ปีนี้สถานการณ์น้ำท่วมมาช้ากว่าทุกปี
จึงทำให้พื้นที่การเกษตรของอำเภอบางรกรรมขณะนี้
ถูกน้ำท่วมเป็นพื้นที่รวม เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ไร่
โดยมีสามตำบลที่รับน้ำมาจากแม่น้ำยมปัจจุบัน
คือตำบลกุยม่วงชุมแสงสงคราม
และท่านางงามเสียหายหนักสูงสุดกว่า สามหมื่นสองพัน ไร่
ต้นข้าวทั้งต้นจมมิดน้ำ
แต่สิ่งเดียวที่ชาวนาทำได้
คือเร่งเก็บเกี่ยวข้าวทั้งที่ยังไม่ถึงเวลา

ขณะที่แผนหน่วงน้ำเข้าพื้นที่แก้มลิงบางรกรรม
ทั้งบึงตระเค็งบึงระมานและบึงขี้แร้ง
เพื่อหน่วงน้ำไม่ให้ไหลลงไปยังรุ่มเจ้าพระยาตอนล่าง
โดยจะดึงน้ำจากคลองกลุกกลักคลองตาโม่และคลองปลักแรด
รวมถึงคลองไส้ไก่ที่อยู่รอบบึงเข้ามาเก็บไว้ในบึงทั้งสาม
ให้ได้ร้อยละหกสิบห้าของความสามารถกักเก็บน้ำให้ได้
รวมแล้วกว่า สิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร

ถือเป็นครั้งแรกของการหน่วงน้ำเก็บกลับเข้าบึง
นอกจากจะทุเลาไม่ให้น้ำไหลลงไปในพื้นที่รุ่มเจ้าพระยาตอนล่างแล้ว
ยังเป็นการกักเก็บน้ำไว้ใช้ในฤดูกาลต่อไปอีกด้วย
ขณะนี้เนี่ยเราได้เอาน้ำจาก ในทุ่ง
ซึ่งไหลบ่ามาจากกำแพงเพชรเนี่ยส่วนหนึ่ง
แล้วก็เอาน้ำที่ไหลมาจากลำน้ำยมอีกส่วนหนึ่ง

ไม่ว่าจะเป็นบึงตะเค็งบึงละมานบึงขี้แร้งเนี่ย
ซึ่งถือว่าเป็นบึงขนาดใหญ่ของจังหวัดพิษณุโลก
อันนี้บึงตะเค็งเนี่ยเราเก็บได้ประมาณ ห้าจุดสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร
ในขณะที่บึงตะเค็งเนี่ยมีศักยภาพการเก็บได้ประมาณ สิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตร

ศักยภาพการเก็บได้สูงสุดประมาณ สิบหก ล้านลูกบาศก์เมตร
ณวันนี้เราเก็บได้ประมาณ สิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ
แล้วก็บึงขี้แล้งเนี่ยศักยภาพการเก็บกักได้ประมาณหนึ่งล้านเจ็ดแสนลูกบาศก์เมตร
ณวันนี้เราเก็บไปแล้วเนี่ยประมาณหนึ่งล้านสองแสนลูกบาศก์เมตร
ในภาพรวมเนี่ยเราจะเก็บน้ำไว้ในบึงได้กว่า สิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตรแล้วนะฮะ

สำหรับแผนหน่วงน้ำเข้าแก้มลิงนี้
ไม่ได้สร้างผลกระทบให้ชาวนาในพื้นที่บางรกรรม
เพราะด้วยลักษณะพื้นที่เป็นแอ่งรองรับน้ำโดยธรรมชาติอยู่แล้ว
แต่เพราะปีนี้การเพาะปลูกของเกษตรกรล่าช้า
เพราะผลพวงจากปัญหาภัยแรงเมื่อปีที่ผ่านมา
จึงทำให้เกษตรกรยังไม่ได้เก็บเกี่ยว
ได้รับผลกระทบความเสียหายใกล้เคียงกับปี สองพันห้า
ทางนี้หากไม่มีฝนตกระดับน้ำไม่เติมลงมา
การหน่วงน้ำจะสามารถหน่วงเข้าแก้มลิงทั้งสามบึง
และบึงธรรมชาติอื่นจะแล้วเสร็จภายในสองเดือน
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงาน